ว่าแล้วนะคะพูดถึงเรื่องงานไปงานบวงสวงละครดีกว่าคุณผู้ชม
ละครฟอร์มยักษ์สร้อยนาคีมาแล้วค่ะ
เรื่องนี้นำแซงโดยน้องนาวที่สานาท
ต้องบอกว่าเขาดังมาจากแม่เบี้ยคราวนี้ก็เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับงู

เรื่องนี้นะคะต้องบอกนะคะว่าน้องนาวเปิดใจกับเราเลยค่ะว่าเธอรู้สึกผูกพันกับพ่อปู่มายาวนานมาก
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเรียนนัตตสินมาด้วยค่ะ
โดยก่อนจะเปิดกล้องเนี่ยน้องนาวก็ได้ไปไหว้ขอพรที่ถ้ำนาคี
ชื่อละครว่าสร้อยนาคีก็ต้องไปถ้ำนาคีค่ะคุณผู้ชม
ก็ไปขอให้การถ่ายทำเนี่ยราบรื่นนะคะแล้วก็พ่อปู่โดนจิตโดนใจคนดูให้รักละครเรื่องนี้นั่นเองค่ะ
และด้วยความที่เป็นละครพีเน็ตย้อนยุคค่ะคุณผู้ชม
สดร้อนก่อนวงสวงค่ะน้องนาวได้ไปถ่ายทำละครในถ้ำ
เพราะว่าในเรื่องมันเกี่ยวกับถ้ำทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วปรากฏว่าเกิดอาการท้องเสียค่ะ แต่ก็ยังใช้แรงฮึดค่ะมาร่วมพิธีบวงสรวง คือน้องนาวบอกกับเราเลยนะคะ บอกขอพ่อเลยบอกว่า
หนูขอมาเถอะขอมีแรงที่จะมาบวงสวงในละครเรื่องนี้เพราะว่าสร้อยนาคีมันชื่อตรงมาก
กับถ้ำนาคีนะคะไปฟังเรื่องเหลือเชื่อจากลูกสาวพญานาคคนใหม่น้องนาวกันหน่อยค่ะ
บอกท่านว่าไงบ้างคะให้มันปังเหมือนแบบแม่เบี้ยอะไรเงี้ย คือหนูเป็นคนที่มีความเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรที่เราได้เล่นเป็นสิ่งลี้ลับสิ่งที่คนไทยมีความเชื่อเราก็เต็มที่แหละแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มันราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรเงี้ยคือก่อนหน้าวันนี้ค่ะไปถ่ายที่ถ้ำมาอาจจะข้าวมันมันอยู่ใน
กล่องนานไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรากินก็ใช่ก็เมื่อวานก็มีท้องเสีย

ใช่ค่ะหนูไปถ่ายในถ้ำคือแบบไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลย